มาต่อกันด้วยเรื่องของการเมืองกันบ้างนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากที่มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว
เลือกนายกรัฐมนตรีแล้วโปรดเกล้านายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเรื่องของการจัดสรรเก้าอี้เนี่ยแหมก็ยังแบบมีหลายพัก

ถูกต้องคุณผู้ชมล่าสุดนี้นะมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางด้านของ
พักรักผืนป่าประเทศไทยนะครับ
ขีดเส้นตายออกมาบอกว่าหากพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ไม่ได้ดูแลกำกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระเลย
ขณะทางด้านของแกนนำสสภาคอีสานพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ
เรียกร้องให้แกนนำพักให้ความเป็นธรรม
หลังไม่ได้รับการจัดสรรเก้าอี้
ห่วงว่าเนี่ยถ้าไม่ได้รับการจัดสรรเก้าอี้ในภาคอีสานแบบนี้
เรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัดเนี่ย
เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะคะ อืม

ที่ตอนนี้แม้จะผ่านการเลือกตั้งแล้วก็โปรดเกล้านายกรัฐมนตรีแล้ว

เพราะว่าในพักพลังประชารัฐเองที่มีกระแสข่าวว่ายังไม่ลงตัว
โดยตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีล่าสุด
ยังคงมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งรองนายกรัฐมนตรี
ขณะที่แกนนำสสภาคอีสานตอนบนเรียกร้องค่ะ
ให้ทางพักทบทวนการจัดสรรเก้าอี้

และไม่มีบทบาทในการขับเคลื่อนนโยบายพรรค
เพื่อดูแลประชาชนภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัดนะคะ
สำหรับเรื่องนี้นายเอกราชช่างเหล่าสสแบบบัญชีรายชื่อ

คือการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีกระจุกตัวแค่ในกทมเนี่ย

และหากพรรคยังไม่ให้ความเป็นธรรม
ทางกลุ่มมีมาตรการแน่นอน
เช่นงดออกเสียงหรือสวนมติภักดิ์
เพราะว่ามีเอกสิทธิ์สอสอคุ้มครองนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งความเห็นจากด้านของนายราเมฆรัตนชเวงนะคะ
โฆษกพรรคประชาธิปัตย์แถลงข่าวเมื่อวานนี้
ยืนยันนะคะว่าจะการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีในโควต้าแปดตำแหน่งเจ็ดคนเนี่ย
พิจารณาเป็นไปตามระเบียบและข้อบังคับของพัก

โดยเตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีพิจารณาตามขั้นตอน
พร้อมยืนยันในพักไม่เกิดการขัดแย้ง
หลังจากที่ถูกสื่อมวลชนสอบถามเกี่ยวกับเอกสารขอทบทวนมติ
ของนายอิสระสมชัยอดีตรองหัวหน้าพรรคค่ะ มันจะมีกรณีการเกิดความไม่พอใจหรือไม่เนี่ยในที่ประชุมมีการถกเถียงกันปกติ

พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะอาทินายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีควบด้วยนะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก่อนจะได้ข้อสรุปนี้มีรายงานค่ะว่าหลังจากการประชุมนายนิพนธ์และนายจุตินัดพูดคุยกันขอสลับตำแหน่งกันระหว่างสองคนนี้นะ
เพราะไม่ค่อยถนัดในตำแหน่งที่พักได้มอบหมายให้จากเดิม
ที่ให้นายนิพนธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒน์
และนายจุติไกรเลิกเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ทั้งสองคนนี้เนี่ย ขอสลับเป็นตำแหน่งประมาณ
เพราะว่ามันจะได้ใช้คนที่ตรงกันกับงาน
คือเอาความสมัครใจของตัวคนคนนั้นบุคคลคนนั้น
ให้เขาบอกว่าเขารับผิดชอบอะไรความสามารถด้วยนะฮะไม่ใช่จับแค่เรื่องโคต้านะฮะ
ทีนี้มาดูโผล่คอรมอลประยุทธ์สองล่าสุดกันหน่อยว่า

ภูมิใจไทยยังคงเดิมไม่เปลี่ยนนะฮะเช่นคุณอนุทินชาญวิรากูล
หัวหน้าพักก็นั่งรองนายกควบกับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ชัดเจนแหละว่าจะผลักดันเรื่องของกัญชากันต่อ

ถ้าไม่ได้นี่ก็ไม่ไหวนะไม่เอาเหมือนกันนะฮะ
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวง นะฮะน่าจะเป็นการ เรื่องของคมนาคมนะฮะแล้วก็นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะ
แล้วก็นายชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นโคต้าเดิมที่ไม่เปลี่ยนอย่างที่เขาบอกไปว่าเขาคมนาคม สาธารณสุขท่องเที่ยว
เกษตรด้วยเป็นช่วยนะฮะขณะที่พักชาติไทยพัฒนาเนี่ยนายวราวุฒิศิลปอาชา
ครับนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็นายประพัฒน์ โพธสุทนนะฮะรัฐมนตรีช่วย
นายเทวัลลิปตะพันลบรัฐมนตรี
อุตสาหกรรมอันนี้ก็เป็นโผล่ล่าสุดของคอรมอลประยุทธ์สอง
ส่วนพักเล็กที่มีบรรยายงานว่าอาจจะไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรี

โดยนายดำรงพิเดชครับหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยแถลงข่าว
เดี๋ยวจะขอทบทวนท่าทีการร่วมรัฐบาลใหม่กับพักพลังประชารัฐ
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ร่วมกันแถลง

หนุนแล้วก็กลับไปกลับมาแบบนี้
อันนี้เดี๋ยวขอทบทวนเดี๋ยวจะขอเป็นฝ่ายค้านอิสระ

แล้วก็บอกว่าพร้อมจะเป็นฝ่ายค้านอิสระโดยบอกเหตุผลก็คือ
ก่อนหน้านี้นะที่ตัดสินใจร่วมรัฐบาลเนี่ยเพราะว่าได้รับข้อเสนอ
จะให้ช่วยทำงานนโยบายในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เอ๊ะทำไมไม่มีคนติดต่อมาที่ผมเลย
ทำไมไม่มีคนโทรมาหาผมเลย

เออก็เลยแบบเอ๊ะคงจะชวดหรือเปล่า
แล้วก็ยังมีข่าวด้วยว่าอาจจะมีพักชาติไทยพัฒนาไปดูแลกระทรวงนี้
โดยจะให้เวลาของพักพลังประชารัฐจนถึงวันที่เอารายชื่อทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายโผคอรมอ
ถ้ายังไม่มีคนติดต่อมาที่เขาคือนายนรงพิเดชนะ
จะไม่ร่วมรัฐบาลแน่นอน
ไปฟังเสียงของนายดำรงพิเดชนะครับ ผมก็ให้เวลาทางพรรคพลังประชารัฐไปคิดทบทวน ถ้าหากว่าผลการเจรจาต่างๆระหว่างนี้เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าท่านไม่เปลี่ยนแปลง ยินดีให้พรรคร่วมรัฐบาลเป็นผู้ดูแลกระทรวงทรัพย์ซึ่งตามมารยาทผมไปยุ่ง
ได้แล้ว ผมก็จะถอนตัวทำหน้าที่ของฝ่ายค้านอิสระ ข้อเรียกร้องพลังประชารัฐเนี่ยเรียกผมมาช่วยทำงานเนี่ยก็หมายถึงผมเข้าใจว่ากระทรวงเนี้ย ต้องอยู่ในความดูแลของพรรคพลังประชารัฐ
ผมถึงจะเข้าไปร่วมช่วยทำงานได้
แต่วันนี้ถ้าไม่อยู่แล้วผมจะไปทำยังไงไปเรื่องอำนาจกระทรวงของเขาต่างพรรคต่างอะไรกันผมก็มีมารยา
ถ้าใครพิเศษมาบอกโอเคก็ทำงานได้
ก็โอเคหลักเกณฑ์ยังไงโอเคโอเคไปนั่งเฉยตบยุงหรือเปล่าเอามา
สมมุติเอาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนั่งเฉยปลดไปวันผมจะไปทำไมล่ะ
คือในความหมายของคุณดำรงเนี่ยนะคือตอนนี้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยไปอยู่ในโควต้าของพรรคชาติไทยพัฒนา
นั่นหมายความว่าเขาจะไม่สามารถเข้าไปช่วยทำงานได้
ความหมายเขาคือถ้าเกิดพักพลังประชารัฐได้ดูกระทรวงทรัพย์ตัวเขาเองถึงจะเข้าไปร่วมทำงานได้
เพราะเขาตัดสินใจร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ

เพราะว่าเป็นอดีตอธิบดีกรมป่าไม้มีความเชี่ยวชาญมีความรู้มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรป่าไม้ในประเทศไทยมาก่อนหน้านี้

แล้วก็ขับเคลื่อนดูแลเรื่องของป่าไม้มาตลอด

นอกจากคุณดำรงพิเดชแล้วเนี่ยนะคะในส่วนคือคือทิศทางเนี่ยคล้ายๆกับสิบพรรคเล็ก ที่ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ อืม
นะคะเพราะว่ากลุ่มสิบพรรคเล็กเนี่ยก็มีรายงานด้วยว่ามีความเป็นไปได้ที่จะไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรี
หลังจากส่งรายชื่อหัวหน้าพรรคทั้งสิบพรรคพร้อมประวัติให้กับนายกรัฐมนตรีไปแล้ว
เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
เนื่องจากขณะนี้โคต้าตำแหน่งทั้งรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วย
ได้จัดสรรให้กับพรรคร่วมรัฐบาลลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดังนั้นสิบพักเล็กบอกว่าหากภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
นายกรัฐมนตรีไม่เรียกให้สิบพรรคเล็กไปส่งประวัติเพิ่มเติม
ก็อาจจะไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเลย
และอาจจะจัดสรรตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรี
หรือตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นต้นให้กับทั้งสิบพรรคเล็ก
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็มี มีการฟ้อง
ตำรวจฟ้องนายสุไฮมีดูลาสะเป็นอดีตประธานสหพันธ์นิสิต
ซึ่งทางสถานีตำรวจนครบาลปฐุมวันเนี่ย
ให้นายสุไฮมีเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาก็คือยุโยงปลุกปั่น
และข้อหาชุมนุมมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
โดยใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็น
หรือกระทำการให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
จากกรณีชุมนุมหน้าสนปทุมวันตั้งแต่ปี สองพันห้า

โดยขณะที่นายโซไฮมีนะคะเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
คือมาพบตำรวจแต่ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
และจะยื่นคำให้การเป็นหนังสือพร้อมพยานหลักฐานเพิ่มเติมภายใน สามสิบ วัน
จากนี้ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมดังกล่าว
แต่ว่าไปร่วมให้กำลังใจกลุ่มที่เขาร่วมกิจกรรมกันเฉย
และยืนยันว่าขณะนั้นยังไม่เคยรู้จักนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ด้วยซ้ำไป
สำหรับคดีนี้เป็นคดีเดียวกับที่นายธนาธรและนักกิจกรรมอีก สิบห้า คน
ที่รับทราบข้อกล่าวหาไปก่อนหน้านี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็หวังว่าจะมีคนที่มีความสามารถไปทำงานให้กับประชาชน

ไม่ใช่แค่เอาโคต้าคนนั้นคนนี้ให้มันลงตัวไป
ก็ความสามารถถูกกับสิ่งที่จะไปดูแล